ปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีก
ล่าสุดขอฮึดสู้อีกครั้งค่ะเพราะว่ามีลูกน้องอีกหลายชีวิตที่ต้องดูแลรับผิดชอบกันไปนั่นเองนะคะ
ร้านชาบูที่เคยปิดไปก่อนหน้านี้นะ
ฟังดีคุณผู้ชมตอนนี้ข่าวดีทยอยเปิดให้บริการแล้วเกือบสามสิบสาขา
ดีใจด้วยพี่อู๊ดสุดยอดจริง
สาขาล่าสุดก็เป็นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

เปิดวันแรกเนี่ยคนแห่กันมาอุดหนุนเพียบเลยค่ะ
ส่วนเรื่องปัญหาราคาสินค้าหมูผักแพงขึ้นราคาเนี่ยนะคะ
อู๊ดบอกว่าขอคิดใหม่ทำใหม่แล้วกันไม่น้อย

ถ้าหมูขึ้นเนี่ยเอายังไงไม่โกงนะลูกค้าเนี่ย

พอราคาลงปุ๊บอู๊ดเป็นต่อลดให้เหมือนเดิมตามปกติ
ส่วนผักผลไม้ถ้าแพงค่ะก็เปลี่ยนจากที่เคยซื้อผ่านพ่อค้าคนกลางไง
เสาะแสวงหาไปเลยหาชาวไร่ชาวสวนไปตรงที่เลยนะ
เป็นการปรับแนวคิดเพื่อสู้กับวิกฤตให้ได้ค่ะ

ตอนนี้เพิ่งเปิดล่าสุดเมื่อ วันที่สิบที่ผ่านมาที่กาญจนบุรี
เราก็ปรับกลยุทธ์ใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่
ใช้การบริหารแบบใหม่ เหมือนกับโควิด
ที่มันกลายพันธุ์เป็นอะไรใหม่ๆได้
สมมุติว่ามีเหตุการณ์หมูแพงขึ้นมาอีก
เราก็จะแจ้งลูกค้าว่าเราขายได้ราคาประมาณนี้นะ
เพื่อเราก็อยู่ได้ด้วยแล้วลูกค้าก็อยู่ได้ด้วย
อย่างตอนนี้มีผักมาแพงแล้วก็ต่อสู้กับมัน
เปลี่ยนวิธีคิดด้วยการคุณก็หาผักประจำท้องถิ่น
ไม่ใช่ต้องไปซื้อตลาดไม่ใช่ต้องไปซื้อกับพ่อค้าคนกลางอย่างเดียว อ่านะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนสู้ชีวิตคุณผู้ชม